เมื่อวานนี้บอกเลยว่าสายมูตั้งนาฬิกาปลุกกาปฏิทินเอาไว้เลย
เป็นเริกงามยามดีเป็นวันวาราลักษมีวรตำ
ฟังแบบนี้คุณอาจจะงงวันอะไร

หัววันชวนพี่แจ๊กกะลีนกันไปคุณผู้ชมค่ะ
แต่ก่อนจะไปเล่าเรื่องของเรา

นี่ชุดแดงเปลี่ยนแปลงทุกอย่าง
แล้วใส่ชุดเหมือนสีเดียวกับเชอรี่เลยอะ
เป็นสีมงคลเป็นสีมงคล
คือเมื่อวานนี้พี่อุ้มเขาเดินทางไปไหว้เหมือนกัน
เป็นวัดเทพมนเทียนแต่เป็นที่จังหวัดเชียงใหม่นะ
เนี่ยสีแดงแบบแดงแบบตะโกนนะเป็นแบบส้มออกแดงไปเลยนะ
พี่อุ้มเขียนแคปชั่นแซวตัวเองบอกว่า
พระแม่จะต้องเห็นลูกใส่สีแดงแจ่ม

ซึ่งพี่อุ้มเนี่ยก็ไปไหว้ขอพรพร้อมด้วยดอกกุหลาบสีแดงผ่าแดง
เสริมความปังแบบครบสูตรคุณผู้ชม
แล้วพี่อุ้มบอกด้วยนะว่าวันนี้นะเป็นวันที่ท่านลงมาโปรดให้พร
กับคนที่มาเคารพบูชาใครที่มีความเชื่อในเรื่องของเทพฮินดูเนาะ
โดยเฉพาะในเรื่องของความรักแล้วก็การเงินคุณผู้ชม
รวมไปถึงใครที่มีปัญหาความรักสะดุดไม่ราบรื่น
หรือว่าเป็นคนโสดที่โสดโสดเหมือนเชอรี่เนี่ย
อยากจะมีคู่มีอะไรกับเขาบ้างแล้ว
ขอเน้นคำว่าโสดโสดแบบเชอรี่แบบไหนคะ

แบบนี้เลยอยากจะมีคู่บ้างแล้วขี้เกียจโสดแล้วเหนื่อย
รวมไปถึงเงินติดขัดอะไรอย่างนี้นะ

หากว่าไปขอพรท่านแล้วก็
ท่านจะประทานพรให้ชีวิตราบรื่นหนึ่งปีมีครั้ง
มูต้องไปนะเมื่อวานนี้นะ

สวยมากเมื่อวานนี้คุณผู้ชมไม่รู้เหมือนกันนะว่าพี่อุ้มไปขอเรื่องไหนโดยเฉพาะ
อย่างที่บอกไปว่าเมื่อวานเนี่ยเขาปังให้สองเรื่องนะ
คือเรื่องความรักและเรื่องเงิน เช่นเดียวกับลูกทุ่ง
สาวค่ะซุปเปอร์วาเลนไทน์ซุปเปอร์วาเลนไท
เดินทางไปไหว้ขอพรพระแม่ลักษมีค่ะ
สีหน้าสีตายิ้มแย้มสดใสหน้าแบบไม่ต้องแต่งอะไรมากคือสวยจากข้างใน
ว่าแต่เอ๊ะคุณผู้ชมค่ะนอกจากขอพรเรื่องงานแล้ว
เราก็แอบถามนะอยากรู้ขอพรเข้าสู่ประตูวิวาเร็วนี้หรือเปล่า
ถ้ามีข่าวดีเมื่อไหร่แล้วก็ถ้านุ่มเบิร์ตคุกเข่าขอแต่งงานแล้วก็
กรุณากระซิบบอกทางพี่แจ๊กกะรีนมาด่วนหรือว่าทางบันเทิงไทยรัฐจะยินดีมากนะคะ
ได้คราวดาราสาวแล้วค่ะ
ดาราสาว เปิดเลยค่ะผ่านไปสองดาราสาวเชอรี่เอ็ก
คุณดูสีชุดฉันแพ้พี่อุ้มไหมล่ะ
ยืนอยู่กลางห้าแยกลาดพร้าวดิฉันยังเห็น บอกแล้วพระแม่ต้องเห็น
เมื่อวานไปไหว้นะคะที่โรงเรียนไตรวิทย์วิทยา

ปรากฏว่าเด็กนักเรียนเดินเข้าไปประมาณสี่โมงเย็น
โรงเรียนเลิกพอดีน้องก็กระซิบกระซาบอุ๊ยพี่เขา

หรือเปล่าเราก็เขินเนาะก็เลยหันไปยิ้มใช่ค่ะ
เป็นดาราช่องไทยรัฐชื่อว่า
สายฝนไงดอนบ้านดอยปอยบ้าน เออเนี่ย

เขาจะเป็นวัดเทพมนเทียน
ชื่อเหมือนกันกับที่เชียงใหม่เลยนะคะ
พวกเราก็นำพวงมาลัยชายดอกบัวสีชมพู

ไหว้ขอพรพระแม่ลักษมีที่ชั้นสามอย่างที่บอกไปนะ
คือถ้าสังเกตง่ายคุณไปวัดสุทัศน์เสาชิงช้า

แม้ว่าช่วงที่พี่แจ๊คกับเชอรี่เดินทางไปอย่างที่บอกไปเป็นช่วงเย็นแล้ว
บรรยากาศคึกคักกันมากเลย เยอะมาก
พอกันเลยกับที่สารเจ้าแม่รักษมีตรงเกษรพาซ่า
จุดนั้นประชาชนต่อคิวยาวเลย
อันนี้เกษรพาซ่านะคะจุดนั้นนี่นะเขาบอกว่าเต็มห้าง
อันนี้บนจุดที่ไหว้พระแม่แต่ในห้างนี่คือแถวตวัดวนยาวเหยียดเลย

พูดขอพรเรื่องเงินค่ะ

แน่นอนว่าเชอรี่ขอเรื่องเดียวเลยขอเรื่องความรัก
ถ้าเกิดว่าไม่กลัวรถติดนะจะนั่งขอพระแม่ประมาณสามชั่วโมง
รูปร่างหน้าตารูปลักษณ์ภายนอกนะแต่หลักเลยเชอรี่พูดแค่ว่า
ไม่ว่าคุณจะอยู่แห่งหนตำบลใดประเทศไทยหรือเมืองนอกกรุณาเจอดิฉันได้แล้วค่ะ
โอ้โห ทีนี้ต้องแบบละเอียดละออหน่อย แต่ดิฉันก็ฝากคุณไปขอนี่ขอครบทุกคำหรือเปล่า บอกว่ายังไง ค่ะ แล้ว
ว่าขอให้ขอให้ร่ำรวยพันล้าน
ซิบคุณผู้ชมนิดนึงคุณพลอยฝากดิฉันทำบุญสองร้อยเมื่อวาน